สนาม สนับสนุนโดย Camry The Ultimate Experience ประสบการณ์ล้ำค่าที่มากกว่ายนตรกรรม สวัสดีครับ ติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกม
ชิงชัยเหรียญทองวันนี้ยังคงเป็นไปอย่างสนุกเข้มข้นนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
มหากรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่นะครับ
เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับ
ไฮไลท์วันนี้ยกน้ำหนักเจ้าก๊อตจตุภูมิชินวงคว้าสามเหรียญทองนะครับ
ส่วนไต้ฝุ่นสาวจากโคราชและหนุ่มจากพัทธลุงนะครับ
คว้าแชมป์ผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ไปครองครับ
เริ่มที่ยกน้ำหนักชิงเก้าเหรียญทองที่อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
ไฮไลท์อยู่ที่รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชาย
เจ้าก๊อตจตุภูมิชินวงดีกรีเหรียญทองเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้
และแชมป์กีฬาแห่งชาติสามสมัย
วันนี้โชว์ฟอร์มสมราคาแชมป์เก่าคว้าสามเหรียญทอง
โดยท่าสแนทยกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
ส่วนคินแอนเจิกยกได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม

ทำให้น้ำหนักรวมยกได้ สามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติได้เช่นกันนะครับ
คว้าแชมป์สมัยที่สี่ได้สำเร็จ

โดยหลังจบการแข่งขันเจ้าตัวเผยว่า
แม้จะทำลายสถิติได้แต่ยังไม่พอใจ
เพราะเชื่อว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้

เพื่อโอกาสไปโอลิปิกเกมที่บราซิลในปีหน้า
สถิติที่ทำลายนะครับก็พอใจนิดนึงครับ
แต่ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเราซ้อมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่

คือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะได้ไปหรือเปล่า
แต่ก็คือน่าจะมีโอกาสครับ

ต่อที่กรีธาสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศ
เป็นการขับเคี่ยวกันของสองทีมใต้ฝุ่นจากแดนสตอร์
สุราธานีที่มีเจ้ามิ้วจิระพงศ์มีนาพระ
แชมป์วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายและสองร้อยเมตรชายนะครับ
นำทัพพบกับพัทธลุงที่มีอภิษฎพรมแก้ว
แชมป์เก่ากีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้ว
โดยครั้งนี้ผลปรากฏว่าหนุ่มจากพัทลุงยังคงทำผลงานได้ดีกว่านะครับ
วิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยเวลา สี่สิบจุดเจ็ดห้า วินาที
เฉือนชนะนครราชศรีมาที่วิ่งได้ สี่สิบจุดแปดแปด วินาที
และอันดับสามนครศรีธรรมราช
ส่วนสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ
ผลปรากฏว่าทีมวิ่งผลัดสาวจากนครราชศรีมากลายเป็นม้ามืดที่เอาชนะแชมป์เก่า
สาวเมืองร้อยเกาะสุราธานี
ด้วยการวิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยเวลา สี่สิบหกจุดสี่เจ็ด วินาที

เหรียญเงินตกเป็นของสุราษฎร์ธานีและเหรียญทองแดงกรุงเทพมหานคร
สนุกเกอร์มีชิงหนึ่งเหรียญทองเป็นรายการ สิบห้า แดงประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ
แข่งขันระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม
ซึ่งสองนักสอยคิวจอมเก่าโคจรมาพบกันระหว่างสุชาติสุขเลี่ยมฉายาเปาโพสามต้น
เจ้าของสองเหรียญทองแดงสนุกเกอร์เดี่ยวกับสนุกเกอร์กีฬาแห่งชาติที่ตรังเมื่อปี สองพันห้า
ดวลคิวกับนพดลนพจรหรือที่รู้จักกันในนามหนูดาวดึงอดีตแชมป์สมัครเล่นโลกแชมป์เอเชียและก็แชมป์ประเทศไทยนะครับ
แม้ชื่อชั้นของหนูดาวดึงจะเหนือกว่านะครับแต่วันนี้เป่าโพสามต้นออกคิวได้อย่างแม่นยำ
แทงเข้าเบรกสลับกับวางสนุกชนิดสั่งได้ดั่งใจนะครับ
ก่อนปิดเกมเอาชนะไปแบบขาดลอย สี่ต่อศูนย์ เฟรมทำให้เปาโพสำต้นนักสอยคิวจากนครพนมคว้าเหรียญทองในกีฬาแห่งชาติได้เป็นครั้งแรก
กาบาดี้หรือตีจับวันนี้ชิงสองเหรียญทองที่สนามโรงเรียนอาชีวศึกษาในประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศ
แชมป์เก่า หก สมัยติดนครศรีธรรมราชในชุดสีเหลือง พบกับสุพรรณบุรี ซึ่งผลปรากฏว่าสาวนครศรียังคงไร้เทียมทานนะครับ
เอาชนะไปได้ สี่สิบห้าต่อสามสิบสอง คะแนน ซิลเหรียญทองไปตามคาดเป็นสมัยที่เจ็ดติดต่อกัน
ส่วนประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศแชมป์เก่าเต็งจ๋าปีนี้นครศรีธรรมราชในชุดสีน้ำเงินปะทะคู่ปรับเก่ากระบี่คู่ชิงครั้งที่แล้วที่นครราชสีมา
ซึ่งผลปรากฏว่านครศรีธรรมราชอาศัยความปราดเปรียวของผู้เล่นไล่ล่าทำคะแนนย้ำแค้นไปแบบสนุก สามสิบเจ็ดต่อสามสิบสาม คะแนนนะครับคว้าเหรียญทองได้สำเร็จทั้งชายและหญิงนะครับ
สองสมัยนะครับพบกับจันทบุรีคู่นี้เล่นกันสูสีจนถึงเซตตัดสินซึ่งต้องเล่นถึงดิวสุดท้ายนะครับก่อนที่น้องหญิงและก็น้องบัว
ที่ประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไป
ต่อสองเกมคว้าแชมป์สมัยที่สามติดต่อกัน

พรุ่งนี้จะมีการชิงชัยกันมากที่สุดถึงหนึ่งร้อยหกเหรียญทองนะครับ
แฟนกีฬาจังหวัดใกล้เคียงสามารถเดินทางมาชมที่
จังหวัดนครสวรรค์ได้นะครับชมฟรีทุกสนามนะครับ
หรือว่าติดตามผลการแข่งขันผ่านทางไทยรัฐทีวีได้ทุกช่วงข่าวนะครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ